คุณผู้ชมฮะเวลาเราเจอถนนแคบซอยแคบเนี่ย
ถ้าเราประเมินแล้วเฮ้ยมันมีความเสี่ยงจะเบียด

รถเก๋งคันนี้ฮะหนีคู่กรณีมาแล้วมาเจอซอยแคบ
แกอยากจะโชว์สกิลแกฝืนอะฝืนไหวไหมดูกันฮะ
นั่นแหละครับไม่พ้นนะคุณผู้ชมฮะ
เบียดกระบะที่จอดอยู่ด้านซ้ายไปด้วยครับ
นี่ครับเป็นภาพจากกล้องหน้ารถคันนี้
อะไรอะนิสสันมาร์ชหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ

รถเก๋งดำนั่นน่ะขับมาในซอยแคบครับ
แล้วข้างก็จะมีกระบะสีเทาดำจอดอยู่
เฮ้ย ก็สวนไปเลย
โอ้โหดูแล้วไม่น่าจะพ้นนะ
คือขนาดว่ารถเล็กแล้วนะแต่ซอยก็แคบเหมือนกัน
แล้วจะเห็นว่ามีทั้งรถกระบาดมีทั้งรถคันอื่นเนี่ยจอดข้างทางหมดเลยฮะ
พอเฉียวกระบะคันเทาดำไปแล้วขับหนีไปเลย

แต่ย้อนไปก่อนหน้านี้ที่จะเกิดเหตุการณ์ในคลิปนี้นะคุณผู้ชม
รถเก๋งคันสีดำคันนั้นขับมาตามถนนพุทธมนตรสายห้าครับ
แล้วไปเบียดกับรถคันที่ติดกล้องหน้ารถนี่แหละ

เจ้าของกล้องหน้ารถก็เลยพยายามจะขับตามนี่
คันเก๋งดำนี่ก็เร่งเครื่องหนีด้วยนะ
รถคันที่ติดกล้องก็ตามไปตามไปแบบกระชั้นชิดเลย
พอรถของคู่กรณีเลี้ยวเข้าไป
นี่เลี้ยวเข้ามาในตลาดเก้าแสนตะบนอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนแล้ว อ่า
เจ้าของรถที่ติดกล้องหน้ารถก็ตามไปติดติด
กระทั่งเก๋งดำไปจอดจนมุมอยู่ในซอยแคบ
แล้วก็นำมาซึ่งภาพเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมได้เห็นโอ้โหนี่
หนีน้ำบานเลย น้ำเพียบเลยนะน้ำท่วมอยู่นั่นน่ะ

ก็ไม่รู้ว่ารถทั้งสองคันก็คือเก๋งสีดำกับรถคันที่มีกล้องหน้ารถเนี่ย
เฉียวชนไปมีปัญหาอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
แต่ที่แน่คุณผู้ชมเก๋งสีดำต้องกลับมารับผิดชอบกระบะคันที่เขาไปเบียดด้วยนะ
เพราะกล้องหน้ารถคันนี้เห็นชัดเจนเลยครับว่าเขาไปเฉียวแล้วกระบะก็จอดของเขาอยู่ดีๆนะฮะ